อะไปดูเรื่องราวที่เชียงใหม่กัน

คือดูเรื่องราวที่มันโด่งดังในโลกโซเชียล
ก็จะเจอกับข่าวข่าวหนึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้มันดังมาก
ทำให้สองตำรวจคู่หูนายนี้เป็นที่รู้จักเป็นที่รู้จักกับคนแพร่หลายจริง
เพราะว่าการกระทำของเขานี่มันสุดยอดต้องยกนิ้วโป้งให้
ไปดูหน้าค่าตาของตำรวจทั้งสองคนนี้ก่อนนะครับ
ทั้งสองนายนี้คนหนึ่งชื่อว่าสิบตำรวจตรีกระหนกพันธ์พุทธพงศ์นะครับ
ซึ่งกำลังออกปฏิบัติหน้าที่ไปพร้อมกับสิบตำรวจตรีเจษดาพิราศร
ทั้งคู่เป็นผบหมู่สนสามเศษจังอยู่กรุงเทพมหานคร

คือเรื่องของเรื่องที่ตำรวจทั้งสองคนนี้ที่บอกว่าดังแล้วก็เป็นที่รู้จัก
แพร่หลายเนี่ยนะมีอยู่ช่วงหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เจอกับแมงกระไซคันหนึ่ง

ขับตามประกบเลย ถามน้องเขาหน่อยทำไมขับเร็วอย่างนี้
พอตำรวจเจอกับเด็กคนนี้ที่ขับรถไวนะตำรวจนี่ร้องเลย
ร้องยังไงคะ ร้องตามเพลงนี้เลย

เมื่อเป่าเมื่อร้องเพลงนี้ก็ต้องเป่า

มันมาถึงนี่ด้วยอะค่ะ

To you ยังไม่หยุดอีก

คุณตำรวจเขาโอเคแต่ผมไม่โอเค
แต่ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ทำไมทำไมคุณตำรวจต้องร้องเพลงนี้ฮะ
เป็นไง เป่าเทียนวันเกิดให้เฉยเลย

นที่จะจับปรับอะไรก็ว่ากันไป
แต่กลายเป็นว่าเจอน้องคนนี้อาการเสื่องซึมแบบนี้มีน้ำตาคลอด้วย
ก็เลยจุดเทียนวันเกิดเป่าให้ซะอย่างนั้นแล้วให้กินด้วย

ทีมข่าวของเราไทยรัฐเนี่ยนะครับไม่รอช้าลงไปสัมภาษณ์คุณตำรวจ
คุณตำรวจได้เผยถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมต้องทำแบบนี้กับน้องเขาครับ

แล้วก็คุยอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ผมก็เลยถามเขาว่าเป็นอะไรถึงร้องไห้
เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดเขา
เขาไม่มีใครสนใจอะไรเขาเลยแล้วเขาจะไปหาพี่เขาที่คอนโดในย่านนั้นแหละครับ
ผมก็เลยถามเขาว่าปีนี้วันนี้มีใครซื้อเค้กให้เป่าหรือยัง
โอ้นี่ไง เรื่องราวมันเป็นแบบนี้

คือตอนแรกคุณตำรวจก็ถามน้องเขา

อันนี้น้องเขาร้องแบบนี้เลยเหรอคะคุณ
น้องใจเย็นน้องใจเย็นเกิดอะไรขึ้นน้องเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้องไห้แบบนี้ โอ้ เธอ อันนี้ตำรวจ ถาม

ตำรวจก็เลยจับใจความได้ว่าอ๋อวันเกิด

มีอาการแบบว่าซึมร้องไห้แล้วรู้สึกว่าเป็นวันเกิดตัวเอง
คุณตำรวจเขาเห็นในใบอนุญาตขับขี่ว่าตรงกับวันเกิดใช่ไหม

คือคุณตำรวจเขาก็ใช้วิธีการปอบประโลม

แล้วก็ไม่ได้มีท่าทางที่จะเป็นเด็กเกเรอะไรหรอกเพียง
แต่ว่าวัยรุ่นบางทีเขาน้อยใจ
วันเกิดแล้วไม่ได้รับการเหลียวแล
ไม่ได้รับความสนใจบางทีมันก็ต้องมีอารมณ์น้อยใจนะ
คุณตำรวจก็เลยทำหน้าที่ที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราชนะ
ให้กำลังใจซื้อเค้กมาเป่าแล้วก็เห็นบอกว่าให้กำลังใจเนอะ
ยังไงเขาก็พ่อเราแม่เรายังไงเขาก็รักเราแหละ
แต่อาจจะต้องมีภารกิจต่างที่อาจจะทำให้ไม่ได้จัดงานให้
แต่ไม่เป็นไรก็ได้เป่าเค้กเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วก็ทางทีมงานของเราติดต่อน้องไป
คุยพูดคุยคือเรื่องของเรื่องตั้งใจเลยนะ
อันนี้เอาตั้งใจจริงอยากจะเชิญน้องมาอยู่ในรายการ

แต่พอดีน้องเขาไม่ว่างติดเรียน
อ่ามันเป็นช่วงเรียนนี่นะคะ

น้องเองก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีสิ่งดี

ยังไงซะผมบอกเลยนะว่า

ถึงมองว่าใครไม่สนจงไม่สนใจอะไรยังไง

ใช่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเราแค่เป็นเด็กดีเท่านั้นแหละค่ะ
เพียงพอแล้วยังไงก็มีความสุขมากๆในวัน เกิดด้วยนะจ๊ะ ใช่